กรณีที่รถกระบะเสียหลักไปชนขอบทางด่วน

ตกทางด่วนเสียชีวิต
ตอนนี้ก็ยังหาสาเหตุกันอยู่นะคะแล้วก็มีการไปตรวจสอบ
แต่ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ค่ะ
ว่าตกลงแล้วเกิดจากตัวคนหรือว่าตัวรถ
วันนี้ช่วงสายก็ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ไปดูรถด้วยกันนะคะ
ผู้เชี่ยวชาญของบริษัทรถกองพิสูจน์หลักฐานตำรวจ
กรมการขนส่งทางบกญาติผู้เสียชีวิต
ไปร่วมตรวจพิสูจน์สภาพของรถกระบะคันเกิดเหตุค่ะ
ไปดูเพื่อที่จะพิสูจน์กรณีการเสียชีวิตที่เกิดอุบัติเหตุขึ้น
ว่าสภาพรถตอนเกิดเหตุเป็นไปอย่างที่คนขับขี่ได้กล่าวอ้างหรือเปล่า
ว่ามันเกิดจากพวงมาลัยล็อกก็เลยทำให้รถชนกับขอบทางด่วน
วันนี้ทางบริษัทผู้ผลิตรถนะคะก็เอารถรุ่นเดียวกันค่ะ
เอามาเทียบเคียงตรวจสอบสภาพชิ้นส่วนดูการทำงานของรถรุ่นนี้
ว่าเป็นไปได้หรือเปล่าว่ามันมาจากความผิดปกติของส่วนควบเครื่องยนต์
ซึ่งตรงนี้เนี่ยวันนี้เปรียบเทียบดูแล้วเดี๋ยวรอผลการพิสูจน์ทางวิศวกรรมมอเตอร์
ของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งพ่อซึ่งก็คือคนที่ขับขี่เนี่ย
วันนี้ก็มาสังเกตการร่วมด้วย โดยยืนยันว่าในส่วนที่ตัวเองใช้งานมา
ก็มั่นใจว่ามาจากระบบรถแต่ก็ต้องรอผลพิสูจน์จากผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งนะคะ
ขณะที่ตำรวจสพสำรงใต้บอกว่าเบื้องต้นให้ผู้เชี่ยวชาญ
และผู้นั่งตอนหน้าเพื่อเป็นหลักฐานด้วยนะคะตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ว่า
เกิดจากความประมาทของผู้ขับขี่หรือส่วนควบตัวรถ
รอผลพิสูจน์จากผู้เชี่ยวชาญทุกฝ่ายเพื่อนำมาวิเคราะห์
แล้วถึงจะสรุปสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งว่าเพียงพอต่อการแจ้งข้อกล่าวหากับใครหรือไม่ค่ะ อ้างว่าเกิดปัญหาทางเทคนิคนะครับ
มีการเก็บหลักฐานตรงจุดพวงมาลัยแล้วก็บริเวณช่วงล่างของตัวรถว่ามีอะไรขัดข้องหรือไม่ครับซึ่งผลการตรวจเนี่ยแต่ละหน่วยมันมันมีหน่วยที่เก็บข้อมูลคนละส่วนแยกกันระหว่าง ส่วนที่เป็นภายในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้านะครับแล้วก็อุปกรณ์ช่วงล่างก็เป็นช่างคนละชุด ก็ต้องรอผลการตรวจแต่ละหน่วยเอามารวมแล้วก็วิเคราะห์อีกที
ยังบอกไม่ได้ครับต้องต้องรอผลวิเคราะห์
ซึ่งข้อมูลเป็นข้อมูล ทางเทคนิคต้องให้ สอบเขาท่องลงมา
แล้วก็แปลเป็นภาษาให้เราเข้าใจง่ายอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวรอหลักฐานเพิ่มเติมแล้วรอตำรวจสรุปนะคะ